ผู้ชายคนนี้นี่แม่มันเหลืออดเหลือทนจริงนะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นแถวฝั่งทนนะฮะผู้ชายคนนี้เดินไป
เดินมาอยู่นะครับแล้วก็ช่วยตัวเองไปเจอเด็กผู้หญิงคนนึงยังไปทำใส่เด็กอีก

ก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เดินมาตรงซอกตรงนี้นะครับ
พอเดินมาตรงซอกตรงนี้แล้วเนี่ย

เขาเปิดเสื้อเปิดกางเกงแล้วเขาก็ เอาอวัยวะเพศของตัวเองออกมาแล้วก็ยืนสำเร็จความใคร่ช่วยตัวเองอยู่นะครับ
แล้วที่มัน สุดสุดกว่านั้นเนี่ยก็คือมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะ ที่เดินไปเดินมาแล้วก็กระทำอนาจารย์อยู่แบบนี้เนี่ย
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
เด็กผู้หญิงเนี่ยอายุแค่หกขวบ นะฮะ
จะเห็นแวบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครมาทำอะไรอยู่แถวนี้นะฮะ
นี่ครับ เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจะผ่านมานะครับ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเรียกเด็กเข้ามาหาใกล้เขานะครับ
แล้วเขาก็พยายามจะสำเร็จความไคร้ต่อหน้าเด็กนี่ฮะแล้วเด็กก็วิ่งหนีไปก่อน
พอผู้ชายคนนี้เห็นว่าเด็กวิ่งหนีไปก็เลยเดินออกไปนะครับ
คือภาพมันจะค่อนข้างยาวหน่อยแล้วก็ตัดมาให้ดูช่วงเวลาตรงนี้นะครับ
ว่าเด็กวิ่งเล่นแถวนี้แล้วเด็กเรียกเด็กผู้หญิงวัยหกขวบคนหนึ่งเข้ามาหานะครับ
ก่อนที่จะพยายามที่จะให้เด็กเนี่ยมาใกล้กับอวัยวะเพศของตัวเองนะครับ
พอเด็กตกใจวิ่งออกมาผู้ชายคนนี้ก็รีบเดินหนีหายไปนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะมีคนกล้าทำแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็ทำแบบนี้นะครับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้เจอกับคุณย่าของน้องนะฮะคุณย่าของน้องวัยหกขวบนะครับ
เด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่อยู่ในคลิปนะครับ
ที่ผู้ชายคนนี้มันเรียกเข้าไปนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นหลานสาวออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนในชุมชน
ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ตามคลิปเลยฮะ
กระทำอนาจารย์ช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วก็ เรียกหลานเข้าไป

ยังจับศีรษะเด็กเข้าไปด้วยนะ
พยายามจะเอาศีรษะเด็กเนี่ยเข้าไปใกล้ใกล้กับ
แต่ว่าเด็กเนี่ยวิ่งหนีนะฮะ
ตอนนั้นหลานตกใจฮะหลานก็วิ่งออกมาผู้ชายคนนี้ก็รีบเดินหนีไปนะครับ
แล้วหลานมาเล่าให้กับย่าฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอราชบุรณะแล้วนะครับ
เพื่อให้ติดตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดี

น้องก็คงจะคิดว่าเขาเอาขนมเอาอะไรเรียกไปเอาอะไรหรือเปล่า
เขาก็เดินเข้ามาหาตอนแรกคิดว่าเด็กมันพูดเล่นกัน
ว่าเออแค่แบบเข้ามาไอ้นี่เฉยไม่ได้ ไม่ได้แบบให้ไอ้นี่ขนาดนี้
น้องก็คือว่าแค่ตกใจอะตกใจก็วิ่งกระหืดกระหอบไปบอกเราแค่นั้น
เองกลัวนะไม่คือไม่อยากจะปล่อยลูกหลานออกมาวิ่งเล่นอีกแล้ว
เราได้คุยกับชาวบ้านในชุมชนนะครับเป็นชุมชนสุขสวัสดิ์ยี่สิบสองนะครับ
บอกว่าเมื่อบ่ายสามเนี่ยนะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยยังเข้าไปถ้ำมองภรรยาของเขา
ที่กำลังซักผ้าอยู่หลังบ้านด้วยนะครับในวันเกิดเหตุนะฮะ
เดินวนแอบดูอยู่สองรอบนะครับจนภรรยาเอกใจเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยรีบซักผ้าแล้วเข้าบ้าน โชคดีที่ตอนนั้นภรรยาแต่งตัวมิดชิดนะครับ
ว่าคงมาแอบดูอะ พอแอบดูชาวบ้านแล้วก็อาจจะมีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยเนี่ยฮะ ไปสำเร็จความไคร้ อยู่กลางซอยอย่างเงี้ย
เห็นเด็กผู้หญิงวิ่งเข้ามาพอดีก็เลยกวักมือเรียกอย่างนี้
แฟนผมก็อยู่บ้าน แบบ กำลังซักผ้าหรือทำอะไรของเขาอยู่นี่แหละครับผม
ทำแบบแม่บ้านทั่วไป ไม่ได้โป๊หรืออ่าไม่ได้โป๊ครับผม
ไม่ได้โป๊แล้วก็ลูกชายผมที่ว่าวิ่งผ่านหน้ากล้องก็ยังวิ่งอยู่เล่น
ที่ผ่านหน้ากล้องอยู่สองรอบสามรอบแฟนผมก็กลัวเหมือนกันเออเฮ้ยไม่ไม่เคยเจอด้วย
ผู้ชายคนนี้ไม่เคยเห็นเข้ามาในชุมชนตรงจุดนี้เลย

เราตรวจสอบไปนะครับทุกผู้ชมครับพบกล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในซอย
แล้วไปหยุดที่กรงนกหน้าบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้นะครับทำทีเป็นดูนก ถ่ายรูปนก
แล้วก็ยืนช่วยตัวเองซะอย่างนั้นนะฮะขณะช่วยตัวเองตาก็เหลือบดู
คือเหลือบดูที่ดูเนี่ยมีกลุ่มเด็กผู้หญิงเขาวิ่งเล่นกันอยู่
ดูเด็กผู้หญิงนะครับจนมีผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเดินผ่านมาพอดี
ผู้ชายคนนี้ก็เลยรีบเก็บข้าวเก็บของใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็เดินหนีไป
เป็นคนแปลกหน้าแค่สงสัยว่าจะมางัดบ้านหรือเปล่า
ก็เลยเปิดกล้องดูพฤติกรรมเขาก็เลยเห็นเป็นพฤติกรรมแบบนี้
มีเด็กอยู่ด้วยเด็กเล่นอยู่แถวนี้สองสามคน
เขาก็เลยน่าจะเห็นเด็กแล้วก็เข้ามาถ้าไม่มีผู้ใหญ่ก็อาจจะก่อเหตุก็เป็นได้
พอดีผมออกมาก่อนก็เลยเขารีบออกไป
เรื่องนี้ถือว่าน่าตกใจนะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะพฤติกรรมที่จะคอยดูเด็กผู้หญิงไปด้วย
แล้วก็ทำการสำเร็จความไคร้แบบนี้ต่อไปจะก่อเหตุหนักกว่านี้หรือเปล่า
เป็นอันตรายจริงนะคะอันตรายต่อสังคมนะคะ
ไม่เกรงกลัวอะไรเลยเห็นไหมฮะล่าสุดครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ย่าของน้องที่ถูกเรียกเข้าไปในคลิปแรก

พันธุ์ตำรวจเอกพัศพงศ์บุตรไทยภูมิกับการสอนอรัฐบุรณะนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับให้ข้อมูลว่าจากการสอบปากคำพยานแวดล้อม
และชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนต่างระบุว่าคนก่อเหตุ

ดูจากคนก่อเหตุที่อยู่ในคลิปแล้ว
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
เชื่อว่าเป็นลักษณะพฤติกรรมของคนที่มีอาการผิดปกติ

หรือว่ารสนิยมทางเพศผิดปกตินะครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวมาต่อไปนะฮะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่า

แต่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมนั่นแหละ

ตอนนี้อยู่ในความดูแลของครอบครัวนะครับ
วันพรุ่งนี้สหวิชาชีพ
จะมาสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ลักษณะแบบนี้ก็คือเข้าข่ายของเรื่องของ

ใครเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยต้องบอกผู้ชายคนนี้นะฮะ